ใครไปเชียงรายต้องไปช้อปปิ้งที่ตลาดสายลมจอย

เพราะว่าคือก่อนหน้านี้มีข่าวน้ำท่วมตลาดสายลมจอยใช่ไหม
คือพ่อค้าแม่ค้าเขาเอาของมาเลหลัง

เอียดเลยนี่ฮะตลาดสายลมจอยครับตลาดชื่อดังของ
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับนี่แหละครับ
ชาวบ้านออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าพวกข้าวของเครื่องใช้
ก็แถวนั้นเนี่ยดังอะไรอะพวกผ้าห่มหมวกรองเท้า
เสื้อผ้าต่างมีทั้งแบบมือหนึ่งและมือสองนะครับ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาทไปจนถึงนู่นน่ะ
ร้อยสองร้อยก็มี ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายร้านนะโอ้โห อ่า
อันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งสุดเพราะว่าปรับลดราคาลงอีก ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ยิ่งขายดิบขายดีนะครับลูกค้าส่วนใหญ่มีทั้งคนไทยและชาวเมียนมาฮะ
คาดว่าเงินน่าจะสะพัดหลายล้านบาททีเดียว
สำหรับสินค้าที่เอามาลดราคาครั้งนี้นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่ร้านถูกน้ำท่วมนะฮะ
คือบางส่วนก็เป็นสินค้ามีตำหนิแหละแต่ยังใช้ได้นะครับ
โดยเมื่อช่วงเช้ามืดของย้อนไปนะครับสองวันที่แล้ว
พฤศจิกายนที่ผ่านมาฝนตกหนักใช่ไหมฮะ
แล้วก็ทำให้น้ำมันไหลทะลักเข้าท่วมตลาดสายลมจอย
สายลมจอยนี่ต้องบอกว่าโดนทุกปีนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าขนเข้าของไม่ทันนะที่บอกจะให้ไว้ที่สูงที่สูง
มันสูงไม่ทันนะครับน้ำท่วมหมดนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยแม้ว่าน้ำจะแห้งจนเป็นภาวะปกติ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเดินไปเดินมาสะดวกแล้วเนี่ย
แต่สินค้าเนี่ยนะฮะมันตกค้างอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
แล้วพวกดินโครงดินโครนอะไรก็ยังมีอยู่
เดี๋ยวขายกันแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่กันต่อไปด้วยครับ